แบบช่วงเขาเรียกว่าอะไร pre-season เล่นดีมากไอ้ แจ็คสันใช่ไหมอืม

ไม่ได้มองผมอยากให้ชนะดีกว่า สัก

ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการตัวท็อปอะไรเนี่ย ครับ ก็ก็พี่พี่ปลื้มไงพี่เออนั่งดูเราไงเข้า เราเข้ารายการเลย อ๋อ อ๋อ เอาอีกทีนะเอาเอาใหม่

ซีพรีเมียร์ลีกนะครับ ทุกคนอยู่กับผมนะฮะ วอร์มไทยรัฐสปอร์ตยังบัตนะครับและ
ก็อีกท่านหนึ่ง กิตติมศักดิ์มากคน นี้ ใครๆก็รู้จักเขา อือครับอีกสักนิดนึงครับ โอ้ โหสุดยอดน้อง เอ้ย
ก็พยักกึ่งกึ่งกึ่งกึ่งกึ่งมึงก็ไม่ได้แนะนำกู อ๋อ ปูให้ เราปูให้ เฉยๆ อ่า

เอาเป็นว่าเราชื่อวอร์มรอแล้วกัน
วอร์มเหรอโอเค จะไปเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะ วอร์มรอ

สรุปคือแจ็คเล็กกับ อ่า กับวอร์มรอ
ชื่อรายการอีกทีที่น้องวอร์มรอมันคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไง ครับ
วอร์มก็จะมาแนะนำว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ย week นี้สัปดาห์นี้เนี่ยตำแหน่งไหนดี

แต้มจะได้กี่แต้มหรืออะไรอย่างเงี้ย อะเป็น feel ประมาณนี้แล้วกัน อ่า อ่า

ต้องมีสำรองด้วยอ่าแล้วก็จัดทีมเนี้ยเหมือนกับว่าเล่นไปทุกๆ week จนถึง นัดจบฤดูกาล อืม

ไม่ใช่จะเลือกใครก็ได้ ไม่งั้นเราก็จะเลือกตัวเก่งหมดเลยไง เราจะมีงบจำกัดอยู่ ซึ่งงบคือ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ อะใช่ดิ อืม
คืออันนี้เป็นงบที่มีในเกมนะไม่ได้หมายความว่าเราตั้งขึ้นมาเองนะอ่า
ไม่ใช่งบจริงๆไม่ใช่แบบ นูนเยสร้อยล้านแล้วแบบนี้ไม่ใช่นะ เออใช่ใช่
ใช่คือในเกมเนี่ยเขาจะมี rate ของเขา ว่าคนเนี้ยค่าตัวเท่าไหร่ต้องซื้อตำแหน่งนี้ทีมนี้กี่คน อ่า
โอ้โหตายคะแนนรวยตายขี้แต่ขี้แต่เลยแบบเนี้ย
แต่ยิงมันก็ยากนะพี่ที่ซา ร่าจะมา ไม่ยาก

นึกดีๆ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ยิงยากแล้วยิงยังไงก็เข้าปีที่แล้วอะ

กัปตันทีมมันจะได้แต้มคูณสองนี่ บอกไปเลยแล้วก็ ถูกต้อง
ถูกต้องเราสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ ในแต่ละสัปดาห์ด้วยอืม
ก็คือเราไม่ใช่ยึดทีมนี้ไปจนจบใน ทุกๆ week ใช่ ใช่
เรา สามารถ เปลี่ยนผู้เล่นได้หนึ่งคนอะไรงี้ว่าไป ใช่ ใช่
คือพี่ว่าเสน่ห์ของมันอยู่ที่การที่เหมือนที่เราต้องวางแผนด้วยในแต่ละสัปดาห

ถ้าไอ้ผู้เล่นที่เราจัดมันได้ลงเนี่ยเราจะได้ก่อนหนึ่งคะแนน
แต่ถ้าเขาลงเกิน๖๐นาทีได้๒คะแนน
การลงสนามเสร็จแล้วทำประตูอย่างนี้ได้คะแนนเหมือนกัน

ถ้าเป็นกองกลาง ห้า กองหลัง หก อืมอื

เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีโยนให้พี่อะ

เพราะว่ามันจะได้เรื่องของการลงคะแนนด้วย
ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถือเป็นอีกหนึ่งทริคที่ที่ผมชอบ

มันจะมีกฎกติกาการคิดคะแนนค่อนข้างยิบย่อยพอสมควร
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม อีกสักประมาณหนึ่ง อืม
แต่รับรองว่าไม่ยากเข้าใจง่ายๆแน่นอน
คือจริงๆคะแนนนอกจากที่เราบอกไปมันยังมีคะแนนโบนัสต่าง
ซึ่งจริงๆพี่แจ็คเขารู้นะเขาจำได้ทุกอัน

อ๋อเออ ว่า เวลา เรา ใช่ไหม แต่เวลา ไม่พอจริงเวลาไม่ พอจริงเวลาไม่พอ

มาใหม่อย่าดื้อสิวะ อย่าดื้อเดี๋ยวผู้ใหญ่พูดอะไรก็ทำ ตามไปก่อน เออไป ศึกษากันเองเหงื่อกูแตกหมดแล้วเนี่ย โอเค อะไป ศึกษากันเอง ได้ อ่าเขาเขารู้เขา

โปรแกรมดีกว่าโปรแกรม โปรแกรม บอลเชิญ เลยเชิญเลย เชิญเลยเชิญเลย อ่า เรื่องอันนี้มันนัด

คือตอนนี้เรียกว่าพรีเมียร์ลีกมันกลับมาเตะแล้ว ครับ
ซึ่งเราเปิดฤดูกาลกันวันศุกร์คืนวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด
นัดแรกเลยคือเบอร์ลี่เจอแมนซิตี้

นี่น่า สนใจนะ เพราะว่าเพราะเบอร์ลี่มันแบบทีมน้องใหม่

ครับผม เออเราก็แบบจริงๆคือมันคือแชมป์ชนแชมป์นะ
แชมเปี้ยนชิพเจอ แชมเปี้ยนลีก เออ แชมเปี้ยนชิพ อืม
แล้วต่อมาครับไปเจอที่วันเสาร์ที่ สิบสอง นะฮะ

คู่แรก อาร์เซนอล ไม่รู้ ก็พูดไป ก่อน เพื่ออะไรพูดเพื่ออะไร ถามจริงมึงพูดเพื่ออะไร คือไงคือต้องกูต้องร้องค่าน้ำนมไหมหรือไง ก็ดูบอลให้แม่เป็นเพื่อนดูบอลเป็นเพื่อนเรา ผม ยาวไง ผมยาวเหมือนแม่ แล้วกู เนี่ยกู นั่งนึกถึงเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่ดีๆบึ้งก็ พูดเรื่องค่าน้ำนม ล่ะ
ไป โปรแกรมโปรแกรมเออ อะ อะคู่แรกครับเปิดสนามวันเสาร์คืออาร์เซนอลเจอฟอเรสต์นะ

อาร์เซนอลช่วงนี้มาแรงเพิ่งได้แชมป์มาด้วย

ถัดมาคู่สามทุ่มนี้มีกันสี่คู่นะฮะ

เอเวอร์ตันเจอฟูแล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอคริสตัลพาเลซ

นิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าคือเรียกว่า
น่าสนใจคือแอสตันวิลล่าก็เสริมทัพดีเนาะ

โอ้โห มันเลย สองทุ่มฮะ อืม
เบรนท์ฟอร์ดเจอสเปอร์นะ ฮะสี่ทุ่มครึ่ง ครับ
เชลซีเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล

เดี๋ยวเราจะเจาะไปเป็นคู่ๆไหม วอร์ม อ่า อ่า

ถ้าเลือกคู่นี้เนี่ยวอร์มจะเลือกใคร

ถ้าเป็นคู่นี้วอร์มจะเลือกใครดี

ผมว่าผมกลัวเขาจะอาจจะยิงไม่ได้

มาที่โปรแกรมวันเสาร์

โอ้โห น้ำตากูจะไหล นะ อ๋อ

แต่กองหน้านี่ผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะเอาใครลง

ครับ ซึ่งไคฮาแวร์ตซ์เองก็มีจังหวะ
แต่ว่าก็โดนตำหนิเรื่องของความคม

ใช่แล้วก็อีกนิดนึงคืออีกทริคนึงนะ

คือบางคนเนี่ยถูกในเกมเนี่ย

แล้วก็มักจะเติมเกมรุกขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะอะไรได้ดีด้วย

เยอะ จังวะ โอเค โอเค อ่า โทษโทษโทษอันนี้พี่หยอกเล่น อันนี้พี่หยอกเล่น เฉยๆพี่หยอกเล่นพี่เห็นรายการมันเริ่มตึงเครียดพี่ก็
นี่ก็หยอดไปหน่อยนึง ถาม ทางว่าเออได้ไหม อ่าโอ เค
ได้ อะโอเค อะถ้า ได้ก็เดี๋ยวก็ให้จับกันข้างนอกก็ได้ใช่ไหมล่ะ อะ ได้ได้โอเค
คู่ต่อไปสามทุ่มบอร์นมัธกับเวสต์แฮม คู่นี้ยากเหมือนกันนะ

เออเพราะฉะนั้นคู่นี้จริงๆเนี่ยก็ ก็ไปเลือกตำแหน่งของเวสต์แฮม
ยังไม่รู้เหมือนกันนะ โบเว่นไหม ก็เป็น อะเป็น
อะได้โบเว่นก็ได้หรือจะเป็นมิดฟิลด์อย่างโทมัสซูเชกก็ได้
ก็อาจจะได้แต้มเพิ่มได้อะเป็นไปได้คู่นี้อืมอืม

ว่าปีนี้เขาน่าจะแบบต่อยอดไปได้

ใช่เพราะว่าเออมันกองกลางมันเสียไปด้วย
ที่แบบย้ายไปทีมสีแดงทีมนึงอย่างเงี้ย

พี่ก็ไปเลือกอีกคนหนึ่งที่น่าจะเฉิดฉาย อ่า

มึงไปเล่ขายเข้าไปทุกทีมึงไม่เก็บไว้อะ

เอาตรงๆคือมันมันดูเป็นทีมแบบ

มัน ไม่ได้ มีอะไรที่มันโดดเด่นเท่าไหร่ อืม อืม อื
ถ้าจะให้เลือกใครสักคนหนึ่งอย่างนี้เหรอ

เพราะมันไม่มีตำแหน่งไหนที่คิดว่าโดด เด่นเท่า ไหร่นะเออ เสี่ยง

บางทีเลือกแล้วอาจจะไม่ได้ลงด้วย เออ เออ อะ

คู่นี้คือจริงๆผมว่าเป็นทีมที่แบบฟอร์มมาแรงทั้งคู่

ก็อาจจะเลือกผู้เล่นพวกอะกองหลังขึ้นไปจนถึงกองกลาง

เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สามารถออกบอลดี
อาจจะมีผลหรือว่ามีแอสซง assist หรืออะไรอย่างเงี้ย

ปกติเตะมุมเนี่ยเขาจะเป็นคนเปิดเตะมุม

แล้วยิ่งถ้า clean sheet อีกได้ แต้มอีกอ่าอืม
อะอันนี้อะถือว่าโอเคน่าสนใจ

เลือดร้อนนี่นะหมายถึงว่าดูเต็มที่

ใช่เลยสัปล่าสุดนี้เคนนี่หน้าบุบบุบแล้ว
เพราะโดนเหรอ ไม่ต้องไม่ต้องรีบ ไม่ต้องบุบเลย บุบไปเนี่ยเป็นคนหรือเป็นรถวะเนี่ย โอเค
ไม่ต้องรีบคุยกับพี่สบาย อ่าอ่า
สรุปเอาใครเอาใครเนี่ยเอาใครเนี่ยเลือกใครเนี่ย พี่เลือกใคร

กัปตันด้วย เออเพราะคิดว่าน่าจะลงสนามแล้วก็น่า
แล้วก็มีความมืออาชีพทุ่มเทเต็มที่เหมือนเดิม

เชลซีเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล อื
คือผมว่าเชลซีตัวใหม่เขาจริงแบบ
ช่วงเขาเรียกว่าอะไร pre-season เล่นดีมากไอ้ แจ็ค อืม

วอลมองว่าเชลซีจะชนะอย่างนี้ป่ะ
แล้วแจ็คสันทำประตูได้อย่างนี้เหรอผมไม่ได้มองผมอย

คือมึงเคยแบบถ่ายๆอยู่แล้วแบบล่วงไปเลยป่ะ

ไงมี ชก หน้ามึงเนี่ย อย่างสาวหมายถึงเออยัง ไงนะ อ๋อ
โอเคโอเค เอออะเอามาในมุมวอร์มก่อนก็ได้ เชลซีลิเวอร์พูลณ อ่าอ่า

ดี ย้ายไปทีมที่ดี อะไรนะ

แล้วก็อะมีกองเต้ที่ย้ายออกไปแล้วอะมีเอน
โต้เฟอร์นันเดสตอนนี้เป็นตัวหลักคนใหม่ อื
คิดว่ากับแผงกลางลิเวอร์พูลที่มี

คือตอนนี้ในทีมเหมือนยังไม่มีกลางรับที่เป็นกลางรับจริงๆอะ
ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับอย่างที่วอร์มบอกไป

เออปัญหาคือเสริมดีก็จริง แต่ว่ามันอาจจะไม่เข้าขาหรือเปล่า
ก็มีมีส่วนความ มีความที่จะเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน อืมอืม
แล้วก็เหมือนกับเน้นปริมาณเข้ามาก่อน

อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้มันก็มีความคู่คี่สูสีกันอยู่
อันนี้น่าสนใจว่าแดนกลางใครจะเป็นคนคุมเกมไว้ได้นะ
เพราะว่าทั้งซ้ายทั้งขวา assist เยอะ ใช่ใช่

แต่ถ้าเป็นเกมนี้นะอะวอร์มจะเลือกใคร

ไม่รู้ไง เนี่ย โอ้
จาก สิบสอง อี พี จะเหลือหก ซะแล้วมั้ง ไม่ผม ผมจะ
แล้วกูก็คำนวณรอแล้วนะกู เปิดแบงค์แล้วนะ ผม จะเลือกทั้งสองทีมเลย

คือผมว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะอยู่

เพื่อดีต่อทีมอื่นๆ
ดีกว่าทีมอื่น ก็คือทีมที่มึงเชียร์ อืม ใช่ อ่า สาม

น่าจะอะเป็นกองหลังด้วยอาจจะไม่เสียประตูนะ

อกฝั่งแมนยูอยู่แล้ว เออ จ้ะ โอนาน่าไหมโอนาน่า โอนาน่าไหม เฮ้ยผมว่าไม่แน่นะ อาจจะ clean sheet นัดแรกของฤดูกาลต่อหน้ากองเชียร์

ได้ไหม ถ้าให้เปรียบเทียบนะคือตอนนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมกับโอนาน่าด้วยถูกไหม อ่า
เพราะเขายังไม่ได้ลงในเกมอย่างเป็นทางการเลย
ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดพลาดของเขาด้วยในเกมนั้นนะ แต่ถ้าจะมองถึงความเป็นไปได้ ก็มีโอกาสที่แมนยูจะได้ประโยชน์จากโอนาน่าด้วยการที่เขาเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นด้วยเท้าดี อืมอืม
ชอบออกมาเซตบอลร่วมกับผู้เล่นในแนวรับหรืออะไรอย่าง

ในแง่ของการบริหารจัดการในระบบในเกมได้
ก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าเรื่องของฟอร์ม
เปอร์เซ็นต์การเซฟหรืออะไรเงี้ยต้องไปดูแล้ว

ซึ่งก็ยังไม่ยังไม่ได้เห็นกันเท่าไหร่ก็ต้อง ดูกันแหละ ใช่ใช่ใช่ใช่

นะเอาณตอนนี้ก็ได้ยังไม่ต้องเห็นฟอร์มโอนาน่า ก็ได้คือ

เพียงแต่ว่าจังหวะที่ มันลงสนามเนี่ย หรือว่าลิเวอร์พูล
ใจไหมครับหมายถึงว่า ตีปากเลยเลยเนี่ย

อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือคร่าวๆ
ทั้ง สิบ คู่ ที่ผ่านมาว่า สิบ คู่
ถ้าเป็นคู่นี้เจอกับคู่นี้เราจะเลือกใครนะ

มาลองเลือกแต่ละตำแหน่ง
ของแต่ละคนกันว่าเราจะเลือกใครบ้าง

วอร์มจะเลือกใคร ผู้รักษาประตูฮะผมเลือก

ไม่ผมเราเชื่อใจอยู่แล้ว อ๋อมึงเชื่อใจกูเหรอ

ยิงลิเวอร์พูลเยอะๆ ผม
เดาคาดเดาแบบเด็กมาแรงเขาอาจจะอยากพิสูจน์ตัวแบบในบ้าน
ถ้าเป็นพี่ผู้รักษาประตู พี่เลือกคนเดียวกับวอร์ม อ่า

เป็นคนเร่งลูก นิ่งเป็นคนยิงจุดโทษอะไรเงี้ย อืม

ลองไปศึกษากติกงกติกาเพิ่มเติม

มเริ่ม แล้วนะถูกใช่ใช่ ครับผม อืม อันนี้ ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะอะวันนี้เวลาหมดแล้วเนาะ ใช่ไหม ปกติเรา สัปดาห์วันแม่ อ่าครับ ก็ไปลุ้นกัน ครับ อาจจะอาจจะเลยมาแล้วด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร

ทุกคืนวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะ

และพี่แจ็คเล็ก เราอะไรนะ วอร์มรอใช่ไหม ฮะครับ วอร์ม

สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ